คุณมิ้นคุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักวาดภาพ
กัมพูชาเป็นผู้หญิงที่เธอบอกว่าเธอถูกสาดน้ำกรดได้ไหมฮะ
คลิปนี้ฮะที่เธอเล่าพูดเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะเพราะเธอเป็นชาวกัมพูชาที่ว่าถูกว่าจ้างมาวาดภาพ
กลายเป็นว่าถูกหลอกมาทำร้ายจากมาเฟียชาวโปแลนด์ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีข้อมูลเบาะแสบอกว่า
ปมเหตุน่าจะมาจากความหึงห่วงหรือเปล่า
เพราะเธอมีเพื่อนชายคนสนิทเป็นชาวต่างชาติ
แล้วเหมือนกับแฟนของผู้ชายคนนี้จะหึง
อดีตแฟนของชายชาวต่างชาติอาจจะหึง

วันนี้ครับผู้หญิงคนนั้นก็คืออดีตแฟนเนี่ย

ข่าวที่ออกไปทำให้เธอเสื่อมเสีย
ขอให้ฟังความในมุมของเธอบ้าง
ย้อนกลับไปเบาะแสที่มีเรื่องราวความหึงหวงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ลองฟังฮะ
เขาบอกว่าเขาเขารู้ว่ามีมีคนจ้างให้ผู้ชายคนนี้มามาฆ่าผู้หญิงคนนี้
เขาบอกเขารู้ได้เป็นใคร Yes, it's my ex-wife. เออรู้
เป็นเป็นเมียเก่าเขา Yes.

ตำรวจก็แปลให้เลยคือประโยคสองประโยคสุดท้าย
ที่เขาบอกว่าคือผมรู้ด้วยว่าเป็นใคร

ซึ่งเป็นเพื่อนกับสาวกัมพูชาที่เป็นนักวาดภาพ
นางสาวซันฟราเวอร์ที่เธอเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
ถูกคนร้ายมาทำร้ายร่างกายแล้วก็สาดน้ำกรดใส่

นางสาวซันฟราเวอร์ถูกทำร้ายร่างกาย
อาจจะเกี่ยวข้องกับอดีตเมียเขาเลิกรากันไปแล้วนะครับ
จะเกี่ยวกันไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ตำรวจไปตรวจสอบต่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายไมเคิลเนี่ย
พาผู้เสียหายไปโรงพยาบาลแล้วก็พาไปแจ้งความกับตำรวจ
เมื่อหนึ่งพฤศจิกายน
ปมเหตุนายไมเคิลคาดว่ามาจากความหึงหวงนั่นแหละ
แล้วเขาขอยืนยันว่าความสัมพันธ์เขากับผู้บาดเจ็บคนนี้
เพราะเคยเป็นนักแสดงในสารคดีที่ประเทศกัมพูชา
ก็เลยรู้จักกันแล้วก็สนิทกัน

จากวงจรปิดร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อหนึ่งพฤศจิกาครับ
ดูภาพนี้นะครับคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
มีชายชาวโปแลนด์สองคนนี่ฮะที่เห็นหน้าจอครับ
วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ชายสองคนนี้เป็นชาวโปแลนด์ทั้งคู่
ขี่มอเตอร์ไซค์จอดหน้าร้านเหมือนมาดูลาดลาวเตรียมก่อเหตุ
แล้ววงจรปิดที่ร้านอาหารอีกแห่ง
ก็คือเป็นจุดที่คนร้ายว่าจ้างผู้บาดเจ็บไปช่วยวาดรูปให้
เธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับหมาที่เธอเลี้ยง
แล้วก็เดินเข้าไปในร้านมาแล้วครับ
พอเข้าไปในร้านเสร็จปั๊บเนี่ยไปเจอคนร้ายชายชาวต่างชาติ
เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำสวมหมวกแก๊ป สวมแมส
ให้ไปเจออีกจุดหนึ่งนะก็เลยพากันออกมาจากร้าน
แล้วไปที่บ้านร้างก็คือจุดที่เกิดเรื่อง
ไล่ภาพไปพร้อมกันคุณผู้ชมไล่เรียงเหตุการณ์ไปพร้อมกันครับ
ไปที่บ้านร้างครับคนร้ายอ้างว่าลูกค้านัดให้มาเจอที่นี่
หลังจากนั้นพอไปถึงที่บ้านร้างก็อย่างที่ทราบกันครับ
มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราว
วงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพหลังก่อเหตุเสร็จแล้ว
คนร้ายเนี่ยหนีไปทางริมชายหาด
สภาพขาขวามีเลือดไหลเดินขากระเพลกด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
นี่เห็นไหมฮะขาขวาเห็นไหมครับคราบเลือด
จากนั้นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนในเมืองพัทยาที่ชนบุรีครับ
กลับเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า
แล้วออกจากพัทยาทันทีคือภาพนี้
วงกลมสีแดงที่จับภาพได้
ทราบชื่อครับคนร้ายคือนายดาเนียลและนายแมททิว

ข้อมูลเพิ่มเติมที่ทราบก็คือว่าเข้าไทยมาเมื่อ ยี่สิบ ตุลา สามสิบเอ็ด
ตุลาเนี่ยมาที่ร้านอาหารเหมือนมาเตรียมการวางแผนก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
เพราะพอหนึ่งพฤศจิกาก็คือวันที่นัดหมายเขาก่อเหตุ
เวลาบ่ายโมงตรงลงมือก่อเหตุทำร้ายสาวชาวกัมพูชา
พอก่อเหตุเสร็จอีกสองวันถัดมาครับ
สาม พฤศจิกายน สองทุ่มสี่สิบ
ไปสนามบินสุวรรณภูมิบินออกนอกประเทศทันที
นี่คือลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
วันที่ สิบ พฤศจิกายนตำรวจออกหมายจับคนร้ายครับ

คือตำรวจสากลเนี่ย บันทึกภาพใบหน้าคนก่อเหตุ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วเขาก่อเหตุแบบนี้

มันมีประเด็นตรงนี้คุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
คือสังเกตทรงผมนะ ตอนที่เข้ามาในไทยตอนนั้นเนี่ย
ตุลาผมยาวแต่จังหวะที่ออกนอกประเทศเนี่ย
ดูครับ โกนผมเหมือนกับหัวโล้นอะ อ๋อปลอมตัวหรือเปล่าอำพราง
น่าจะอำพรางตัวครับนี่คือภาพเปรียบเทียบฮะ
ตุลายังมีผมเลยเห็นไหม พอหลังจากนั้นปั๊บเหมือนกัดโกนเลย
หนีไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ครับเพื่อนบ้านของเรา
ดังนั้นทางคดีก็ต้องตามตัวนะอย่างที่บอกว่าออกหมายจับแล้ว
ประสานอินเตอร์โพลแล้วนะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โคราชหน่อยครับ
เพราะวันนี้มีความคืบหน้าจากคนที่ถูกพาดพิงถึง
ไปคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณกตัญญุตาหรือว่าคุณยูต้า
เธอเป็นอดีตเมียของนายไมเคิลครับเปิดใจเล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
เธอบอกเธอตกใจมากคือวันนี้เพิ่งจะรู้ข่าวว่าอ้าว
เดี๋ยวนะมันมีมาพาดพิงถึงเธอด้วยเหรอ
คุณกตัญญุตาครับหรือว่าคุณยูต้าก็เลยบอกว่า
ตอนที่มีงานถ่ายทำสารคดีที่กัมพูชา

ทั้งสองคนติดต่อกันยังไงไม่รู้เลย
แล้วไม่ได้ติดต่อกันมาสองปีแล้ว

แล้วยืนยันว่าไม่เคยโทรไปขู่ด้วยนะครับ

ที่มีผ้าปิดหน้าเป็นแผลอยู่ตรงนั้นนะ
และไม่ได้จ้างวานให้ไปสาดน้ำกรด

พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่ไม่ได้รู้จักไอ้ไอ้อะไรโปแลนด์มาเฟีย อะไรที่แบบไปจ้างวานอะไรเงี้ยพี่จะทำไปทำไมคะ พี่งานของพี่ก็ยุ่งพออยู่แล้วนะคะพี่มีงานพี่มีลูกนะคะพี่เป็นแม่
ดูแลลูกคนเดียวนะคะแล้วพี่ก็ คือแค่ทำงานเพื่อที่ จะเลี้ยงลูกเนี่ยพี่ก็พี่ก็เหนื่อยพอแล้วค่ะขอความกรุณานะคะช่วยช่วย
ออกข่าวให้เป็นกลางนิดนึงค่ะ ออกข่าวให้เป็นกลางหน่อย

เธอก็ช็อกและตกใจมากก็เลยชี้แจงแบบนี้นะครับ
การที่อดีตสามีมาพาดพิงแบบนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เรื่องนี้ทำให้เธอเสียหายอย่างมากก็เลยขอชี้แจง
เราถามต่อไปว่าแล้วจะมีการฟ้องกลับไหมเนี่ย
เธอบอกว่าจะฟ้องกลับอดีตสามีแล้วก็นางสาวซันฟราเวอร์หรือเปล่า

ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีข้อสรุปจากทุกฝ่าย
รายงานให้ทราบต่อไปตามกันต่อเรื่องนี้ฮะ